ตรงนี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะ รู้ก่อน
ผู้ลิภัยเนี่ยเขาน่าเห็นใจมากเลยนะ
ไม่มีที่อยู่อาศัยอยู่ในภาวะอดหยาก
นี่ดูสภาพเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ หลบกระสุนหลบได้แต่ผู้ลี้ภัยเนี่ยเขาน่าสงสารอีกหนึ่งอย่างนะสภาพ
อากาศก็หลบไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องของฝนค่ะ
ช่วงนี้ฝนในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยยังมีอยู่นะ
คำว่ามีเนี่ยมีน้อยมีมากมันก็มีนั่นแหละ
มันก็เปียกได้มันก็เกิดความลำบากได้

ยังคงพัดพาเอาความชื้นเข้าไปในพื้นที่อย่างต่อเนื่องให้กลายเป็นฝนเน้น
ทางตอนบนของโอ้ยทางตอนบนของประเทศนะคะ
ช่วงเช้าแบบนี้ดูภาพถ่ายดาวเทียมหน่อยจ้ะ
ตีห้าห้าสิบห้านาทีตอนนี้ภาพถ่ายดาวเทียมบอกว่าเริ่มมีฝนแล้วนะ
ทางทางภาคอีสานตอนบนน่ะอุดรหนองคายชัยภูมินี่เริ่มมีฝนแล้วนะ
แล้วภาคอื่นล่ะภาคอื่นตอนเช้าไม่ค่อยมีหรอก
จะมีฝนก็เริ่มอยู่ตั้งแต่ตอนจนบ่ายโมงเป็นต้นไปแล้วแล้วตกตกจนโอ้ยตกตกจนถึงเย็นเลยนะ
ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกส่วนภาคไหนที่ไม่มีฝนก็ฟ้าครึ้มๆทั้งวันไปนะ
เรื่องของคลื่นวันนี้ยังคงต้องเตือนต่อนะพื้นที่ฝั่งอันดามันเนี่ย
จุดไหนมีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยนะ
เพราะฉะนั้นใครที่ไปเที่ยวภูเก็ต ระนองพังงาภูเก็ตนี่ช่วงเนี้ย
ดำน้ำอะอย่าเพิ่งออกไปคลื่นมันสูงมากจริงๆนะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศวันนี้พอมีฝนตกลงมา

โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอะ
อากาศเย็นเลย แถวภูเขาเนี่ยอาจจะเจอทะเลหมอกได้นะ
แต่พื้นที่ไหนที่มีฝนตกสะสมให้ระมัดระวังหน่อย